ส่วนคดีไฟไหม้ที่เกิดขึ้นกับหอพักโรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาที่จังหวัดเชียงราย
ทำให้มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตไปถึง สิบเจ็ด คน
วันนี้ค่ะครูเวรที่นอนเฝ้าเด็กในคืนดังกล่าวก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจด้วย
ส่วนทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ห้า เร่งเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบสวนเพิ่มค่ะ
พลตำรวจตรีทรงธรรมอันภาษรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
สั่งการคณะทำงานให้เร่งคลี่คลายคดีไฟไหม้หอพักนักเรียนหญิง
โรงเรียนพิทักเกียรติวิทยาของมูลนิธิพันธกิจสุขสันต์

นักเรียนระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก

บาดเจ็บ ห้า คนเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขณะนี้พนักงานสอบสวนทยอยเรียกสอบปากคำผู้เสียหายทั้งหมด
โดยเฉพาะนางสาวสุชาดาแซ่มั่วอายุ ยี่สิบสอง ปี
เวรที่นอนเฝ้าเด็กในคืนเกิดเหตุ

รวมถึงแม่บ้านที่ตามปกติจะอยู่ชั้นล่าง
แต่ว่าช่วงเกิดเหตุนั้นออกจากบ้านพักหลังดังกล่าวค่ะ
นางสาวสุชาดาบอกว่าคืนเกิดเหตุ

แต่ว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ตะโกนเรียกเพื่อนและแจ้งให้ตัวเองทราบว่าไฟไหม้
จึงนำเด็กๆไปที่หน้าต่างนำเสื้อผ้าผูกติดกัน

ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าระบุนะคะว่าประตูบ้านพักไม่ได้ปิดจากด้านนอก
แต่สาเหตุที่เด็กไม่สามารถหลบหนีออกจากบันไดปกติได้
เพราะว่าไฟโหมลุกไหม้บริเวณดังกล่าวอย่างหนัก
จึงต้องใช้การโรยตัวออกทางหน้าต่างชั้นสองแล้วก็ทำให้เกิดความสูญเสียดังกล่าวค่ะ
เป็นประตูทั่วไปแหละแต่ว่าจะล็อกเนี่ยมันล็อกด้านนอกล็อกไม่ได้

ทีนี้เหตุที่เด็กเนี่ยวิ่งวิ่งลงมาไม่ได้เพราะว่า เพลิงเนี่ยมันไหม้ค่อนข้างจะรุนแรง นะครับ
ก็เลยโรยตัวลงมาทางหน้าต่างชั้น
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ายอมรับนะคะว่าคดีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ต้องดำเนินการอย่างละเอียดเพื่อไม่ให้มีผลกระทบทางด้านจิตใจ
ขณะนี้เริ่มทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้แล้วก็จุดที่เป็นต้นเพลิงชั้นล่างของตัวบ้านแล้ว
แต่ว่าต้องรอคำตอบอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรจากหน่วยงานพิสูจน์หลักฐาน จึงจะสามารถสรุปผลที่ชัดเจนได้
โดยตลอดทั้งวันนะคะบริเวณบ้านพักโรงเรียนก็ยังคงมีญาติและผู้ปกครอง
พากันไปนั่งร้องไห้เก็บรองเท้าของลูกหลานที่วางไว้หน้าหอ
เนื่องจากยังทำใจไม่ได้ค่ะ